ส่วนความคืบหน้าคดีสำคัญหวยสามสิบล้านนะคะ
ก็คือคดีที่ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูนในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
หลังจากที่นัดสืบพยานไต่สวนมูลฟ้องไปผ่านไปละเจ็ดนัด
สรุปแล้วสารพบว่าคดีนี้มีมูลความผิด
นั่นก็หมายถึงว่าศาลจังหวัดกาญจนบุรีประทับรับฟ้องในคดีนี้นะคะ
หมวดจรูนกลายเป็นจำเลยในคดีนี้ทันที
และ หมวดจรูนตอนนี้ได้มีการยื่นประกันวงเงิน สองแสน บาทออกไป
เพื่อที่จะต่อสู้คดีต่อไปนะคะ
วันนี้ที่ศาลกาญจนบุรีนัดนายปรีชาไคร่ครัว
และร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลคู่กรณีหวยสามสิบล้าน
มาฟังคำสั่งสารหลังจากไต่สวนมูลฟ้องในคดีอาญา
ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูนไปนะคะในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร

สารพิจารณาแล้วเห็นว่าคดีดังกล่าวมีมูล
โดยให้เหตุผลว่าพยานของโจทย์โจทย์ก็คือครูปรีชา
ให้การสอดคล้องต้องกันก็เลยประทับรับฟ้องคดีนี้
ไว้พิจารณานะคะทำให้หมวดจรูนตกเป็นจำเลย
โดยทางทนายที่ดูแลคดีเนี่ยนะคะเป็นกลุ่มของหมวดจรูนเนี่ยนะคะ
เดินทางไปที่ศาลวันนี้ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ว่าทนายตั้มนำเงินสดสองแสนบาท
มายื่นประกันตัวทีนี้หลังจากที่ศาลประทับรับฟ้องเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับหมวดจรูนหมวดจรูนว่ายังไง
จรูนบอกว่า คือไม่กังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ผลออกมาเป็นไปตามคาดเดาเอาไว้ยังเชื่อใจทนายตั้มว่าจะต่อสู้คดีนี้ให้ถึงที่สุดนะคะ
ตัวเองรู้ในใจตัวเองอยู่แล้วว่าเรื่องจริงมันเป็นอย่างไร
ลอตเตอรี่มันเป็นของใครที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไร
หลังจากนี้ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของศาลต่อไปนะคะฟังเสียงหมวดจรูญค่ะ ผลที่ออกมาก็ก็เป็นไปตามที่อย่างเรา
ก็เลยไม่ไม่ได้คิดอะไรมากก็เฉยใจเฉยนะผมจริงแล้วใจเฉยผมตำรวจเก่าอย่างว่าแหละนะเพราะไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
ใช่ผมก็ยังเชื่อใจทนายผมอยู่ หมวดจรูนมั่นใจเหมือนเดิมนะคะส่วนอีกหนึ่งคนที่วันนี้มั่นใจอยู่แล้ว
และน่าจะมั่นใจมากขึ้นด้วยนะคะเพราะว่ามีคำคำหนึ่งที่พูดหลังจากที่ออกมาจากศาลแล้วเนี่ยนะคะ
ก็คือครูปรีชาบอกว่าผมบอกแล้วว่าผมเป็นเจ้าของหวยสามสิบล้าน
ตอนนี้ดีใจมากนะคะเป็นคำให้สัมภาษณ์ของครูปรีชา
นอกจากนี้พูดเพิ่มเติมด้วยบอกว่ายังคงมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่
และยังยืนยันว่าตัวเองเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริง
ในวันนี้ศาลได้มีการประทับรับฟ้องในคดีดังกล่าว
ก็ถือเป็นการที่ทำให้สังคมประจักษ์ว่าลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัล
มันมีที่มาที่ไปอยากขอบคุณศาลที่ใช้ดุลพินิจให้ความเป็นธรรม
เชื่อเสมอว่าสักวันความจริงจะปรากฏนะคะฟังเสียงครูปรีชาค่ะ
ก็มั่นใจมาตั้งนานแล้วครับมั่นใจมาตั้งแต่เริ่ม
แล้วก็บอกทุกครั้งที่มีนักข่าวเนี่ยถามนะครับมาเป็นหนึ่งปีเนี่ย
ก็ยืนยันว่าผมเองนี่แหละครับคือเจ้าของลอตเตอรี่อย่างแท้จริง
แล้วก็บอกมาตั้งนานและในวันนี้ศาลท่านก็มีคำสั่งนะครับ
รับฟ้องในกรณีที่ผมเองได้ฟ้องลุงจรูนในข้อหายักยอกทรัพย์
แล้วก็รับของโจรซึ่งวันนี้ก็เป็นประจักษ์พยานสำคัญอย่างหนึ่ง
ที่ท่านศาลท่าน ได้ใช้ดุลพินิษฐ์นะครับ วิเคราะห์แล้วว่า
ลอตเตอรี่นั้นมันมีที่มาที่ไปแล้วก็สารท่านก็รับฟ้อง
ต่างคนต่างมั่นใจนะคะคดีนี้ส่วนบทสรุปน่าจะไม่เกินกลางปีหน้า
น่าจะรู้กันแล้วนะคะซึ่งก็คือช่วงเวลาปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ย
จะนัดสืบพยานเพิ่มเติมฝ่ายละหกนัดนะคะโดยจะสืบพยานฝ่ายโจทย์
ก็คือครูปรีชาก่อน ยี่สิบสอง ปาก ช่วงปลายเดือนมีนาคม
จนถึงต้นเดือนเมษายนทีนี้ฝ่ายจำเลย
จะนัดสืบพยานก็คือฝั่งของหมวดจรูนยี่สิบปากตลอดเดือนเมษายนเลย
แล้วก็คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จช่วงกลางปีซึ่งจะเป็นวันตัดสินว่าหวยสามสิบล้านเป็นของใครกันแน่
รอมาอีกหนึ่งปีกว่าๆรอไปอีกสักหน่อยสักหกเดือนน่าจะรู้ผลนะคะคดีนี้
คดีนี้คดียักยอกทรัพย์รับของโจรที่ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูนเนี่ยนะ
จริงแล้วก่อนหน้านี้ครูปรีชาก็ไปแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อให้ตำรวจเนี่ยนะส่งอัยการยื่นฟ้องแต่ว่าสุดท้ายตำรวจตีตก
ครูปีชาแกก็ไม่ลดละความพยายาม ยื่น ฟ้องเองนะ คะ ฟ้อง เองค่ะ
ก็เลยมีการไต่สวนมูลฟ้องกลั่นกลองกันก่อนนะคะ
เจ็ดนัดที่สุดแล้ววันนี้ศาลก็พิจารณา